ท้องถนนรถบิ๊กไบท์ไปเฉียวชนกับแท็กซี่

เราก็โอ้โหนึกว่าเป็นพลเมืองดีเนาะ

ไปขโมยหมวกกันน็อกของคนที่ประสบเหตุนะคะ
เอาไปเลยแล้วก็เอาไปขายในเฟซบุ๊ก
เพื่อนเขาเห็นแล้วไปล่อซื้อขอซื้อ
รู้ตัวค่ะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ
คุณออนไพรินเป็นคนโพสต์คลิปนะคะ

เพื่อนในกลุ่มขี่บิ๊กไบท์ไปเฉียวชนกับแท็กซี่

ใกล้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระ

มีผู้ชายคนนึงทำทีเป็นพลเมืองดีค่ะคุณผู้ชม

แต่ฉวยโอกาสจังหวะชุนละมุนคว้าหมวกกันน็อกของเขาไปเลย
หมวกกันน็อกราคาแพงนะสองหมื่นหกพันบาท

แล้วทีนี้ไปประกาศขายในเฟซบุ๊ก
เจอว่าเอ๊ะหมวกกันน็อกเอามาขายในเฟซบุ๊ก
มันใช่นี่ใช่ของคนเจ็บนี่เลยติดต่อขอซื้อ

แล้วก็นัดกันว่ามาส่งของนะที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
แถวแถวตลาดกรมชลประธานนทบุรี
ก็เอากล่องที่ใส่หมวกกันน็อกอะค่ะ

หมายเลขที่กล่องกับหมายเลขที่หมวกกันน็อกมันตรงกัน
แปลว่าใช่มันใช่เลย

พอไปพบกับชายที่อ้างตัวว่าเป็นพลเมืองดีคนนี้

แต่อีกคนที่มาด้วยกันไม่ได้รู้จักกันนะ

ใครก็ไม่รู้เป็นอีกคนนึงที่มาช่วยวันนั้น

กลุ่มผู้เสียหายเขาบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน

ไปแจ้งความเอาไว้ที่สนประชาชื่นค่ะ ครับ ที่คนที่เป็นเจ้าทุกข์อะค่ะ เกิดอุบัติเหตุรถล้มคือมีรถซิตี้ตัดหน้า รถได้ล้มแล้วน้องผู้ชายคนนี้ขับขับบิ๊กไบค์เหมือนกัน ผ่านมาพอดีแล้วเหมือนทำทีว่ามาช่วยเป็นพยานค่ะ และหลังจากนั้นก็คือเหมือนฝากหมวกกันน็อกกันไป
กันมาคือมีเพื่อนเรามาแล้วแต่ซึ่งเราก็ยังไม่ได้ปักปำ
น้องเขาเลยเพราะเราไม่มีหลักฐานเราก็คิดว่าน่าจะเป็นชาวบ้านหรือใครแถวนั้นแล้วพอผ่านมาสองวันต่อมาก็ได้เห็นหมวกกันน็อกใบเนี้ยโพสต์ขายตาม เฟซบุ๊ก เราก็เลยให้ เฟซบุ๊ก รุ่นน้องอะค่ะไปตามล่อซื้อมาก็จังหวะที่ล่อซื้อก็เจอพอดีว่าเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริงๆที่จะมาช่วยเรา นี่ค่ะแต่เบื้องต้นผู้ชายคนนี้เขาปฏิเสธนะ

ใครก็ไม่รู้แหละมาฝากหมวกกันน็อกอันนี้เอาไว้

ทีมข่าวก็เลยคุยกับเจ้าของหมวกกันน็อกตัวจริงนะคะ

ขี่รถออกจากบ้านแถวพระรามห้าไปทำธุระในกรุงเทพ
มาถึงจุดเกิดเหตุไปเฉียวชนกับแท็กซี่

มีกู้ภัยมาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
คือตอนนั้นถอดหมวกกันน็อกวางเอาไว้ที่รถ
ซึ่งก็มีน้องในกลุ่มและพลเมืองดีเขาก็อยู่แถวนั้น
ก็คิดว่าน้องก็คงจะช่วยเก็บเอาไปให้
แต่สุดท้ายพอไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเสร็จสับเรียบร้อย
ถามทุกคนเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ว่า
หมวกกันน็อกอยู่ไหนใครเก็บไว้ ไม่มีใครเก็บไว้เลย ครับ
มารู้อีกทีก็คือมีคนประกาศขายทางเฟซบุ๊กนะคะ
อย่างน้อยก็ยังดีได้เจอหมวกกันน็อกได้หมวกกันน็อกคืนมา
แต่ก็ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนขโมยไปหรือเปล่า

หรืออาจจะทำก็หลักถงหลักฐานอะไรก็ว่ากัน นะคะ